ทีนี้ไปดูศึกสายเลือดกันหน่อยที่นครนายก
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา
เขามีการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดที่ตำบลสาริกาของนครนายกนะคะ
ปรากฏว่าคุณชำนาญเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน
เจ้าตัวไม่ลงแต่ส่งลูกสาวลงสู้ศึกเลือกตั้งครั้งนี้

ปรากฏว่าลูกสาวแพ้การเลือกตั้ง
เจ้าตัวโกรธค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะคะ
ไปหาน้องชายชักปืนคู
ชักปืนครูบอกมึงเดินมาก้าวเดี๋ยวกูยิงทิ้งเลย

เขาไปให้เหน่งหนูไม่รู้ เขาบอกว่าให้ไปไหว้น้าเหน่ง ใครให้เขาไปให้ไหว้น้าเหน่งคุณนา แต่ใจเรื่องอะไรอะ แต่ใจเรื่องอะไร ไม่ใช่นาเป็นอะไรกับหนูอะ ดูดิดูดิดูดู ต้องการยังไงบ้างล่ะ นาเป็นอะไร ไม่นาเป็นอะไรอะ ต้องการไหม
เสื้อแดงคือนายชำนาญนะคะ
ชำนาญนามสกุลบุญแสงเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่
เอ็ดค่ะเป็นคนก่อเหตุนี่ค่ะที่เดินเข้ามานะคะ
เขานั่งลักษณะคือเหมือนกินข้าวกันอยู่ไหมกลุ่มนี้

แล้วก็มาถามลักษณะคือมาถาม
เพราะว่าลูกสาวของตัวเองแพ้เลือกตั้งไง
เลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดที่ตำบลสาริกา
คนที่ชนะคือน้องชายของนายชำนาญชื่อว่าประนอม
ก็มีศักดิ์เป็นอาแท้ของลูกสาวตัวเองนั่นแหละค่ะ

ขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยมาที่บ้านหลังนี้ค่ะมาจอด
แล้วก็หาเรื่องพูดจาโวยวายข่มขู่

เดี๋ยวกูจะยิงให้ตายเลยอะไรแบบนี้นะคะ
แล้วเปิดเสื้อขึ้นด้วยให้เห็นว่าที่เอวมีปืนนะ
พกปืนมาด้วยอะไรแบบนี้ลักษณะคูค่ะ
กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้หมดเลยนะคะ
ทีนี้หลังเกิดเหตุแล้วทั้งหมดที่ประสบเหตุ
เขาก็เลยพากันไปแจ้งความที่สพเมืองนครนายก
เพราะเกรงว่าเดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะไม่ปลอดภัย

เรามีโอกาสไปคุยกับหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชม

ชื่อว่าคุณพันประพาบุตรแสงอายุสามสิบสามปีนะคะ
เป็นหลานทั้งของคุณประนอมแล้วก็คุณชำนาญ
ทีนี้ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เขาเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุเป็นวันนับคะแนน
สรุปว่าอาประนอมเป็นฝ่ายชนะการเลือกตั้ง
ก็เลยทำให้อาชำนาญไม่พอใจที่ลูกสาวของแกแพ้เลือกตั้ง
ขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาที่บ้านด้วยความโกรธแค้น

มึงสะใจแล้วใช่ไหมสะใจแล้วใช่ไหมสะใจแล้วใช่ไหม
แล้วถกเสื้อขึ้นโชว์ปืนค่ะ
ปืนเหน็บอยู่ที่เอวแล้วก็พูดข่มขู่อีกว่า
เดี๋ยวจะยิงทิ้งอะไรประมาณนี้เดี๋ยวได้เป็นข่าวหน้าหนึ่งแน่
อะไรแบบนี้หลังจากนั้นก็โตเถียงกันขึ้นนะคะ
ก่อนที่อาชำนาญจะเขียวรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ออกไปเลยค่ะ
จากที่หนูเห็นเลยเนี่ยเป็นอาวุธปืนเหน็บมาทางข้างหน้าค่ะ
ข้างหน้าตรงนี้เลยแล้วก็ยืนกันข้างหน้าเหมือนกับชั้นคิด
เดินเข้ามาเลยค่ะถามว่ามึงสะใจแล้วยังมึงสะใจไหม
หนูก็เลยถามว่าสะใจเรื่องอะไรอาสะใจเรื่องอะไร
กูถามมึงว่ามึงสะใจไหม แล้วหนูได้ยินว่า
หนูก็บอกหนูก็คือตอนนั้นพอหนูเห็นไปเห็นปืนที่อยู่ข้างหน้า
แล้วภรรยาเขาขี่เข้ามาหนูก็เลยบอกว่าเขาถามเรื่องกติก
หนูเห็นท่าไม่ดีหนูก็เลยพูดไปว่ากระติกน้ำอยู่ร้านน้าเน่ง
เพราะเขาถามเรื่องกระติกน้ำกระติกน้ำเวลานั้นเอง
เพราะความที่เรากลัวว่าจะเกิดความรุนแรงเพราะเด็กน้อยนั่งอยู่กันเยอะเลยค่ะ
จริงพี่น้องกันทั้งนั้นเลยนะคะ
คุณประนอมที่ชนะการเลือกตั้งบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
จริงแล้วก็แหมพี่น้องกันทั้งนั้น

คือมันไม่ใช่เรื่องของผลการแพ้ชนะเลือกตั้งอย่างเดียวหรอกค่ะ
มันมีเรื่องของปัญหาส่วนตัวในอดีตด้วยนะคะ

แต่ก็ไม่ควรทำแบบนี้อันนี้มุมคุณประนอมนะคะ
เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยคือควรที่จะจบด้วยการพูดคุยนะคะ
เรื่องต้นตำรวจบอกว่าเดี๋ยวกำลังเรียกตัวนายชำนาญเนี่ย
สอบปากคำกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
อย่างนี้แพ้ชวนตี
ทุกการแข่งขันต้องมีน้ำใจเป็นนักกีฬาครับ